ส่วนเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมไทยนั้นสามารถผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียได้
คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวแต่ว่าทุกคนนั้นปลอดภัยนะครับ
เมื่อเช้าเรามีภาพให้เห็นกันบางส่วนแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเหตุแผ่นดินไหวระลอกที่สองครับที่ไต้หวัน
ซึ่งครั้งนี้ทำให้มีตึกถล่มนะครับที่มณฑลหัวเหลียนทางภาคตะวันออกของไต้หวัน
ส่วนโรงแรมที่นักฟุตซอลทีมชาติไทยพักก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนด้วย
โดยพากันหนีออกมานะครับนอกอาคารรวมถึงทีมชาติอื่นด้วยที่พักอยู่นะครับ
ญี่ปุ่นแล้วก็อูสเบกิสถาน
ล่าสุดสัมภาษณ์ทางโค้ชหมีครับรักพลสายเด็ดงามหนึ่งในสตาฟของทีมชาติไทย
ก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนปลอดภัยซึ่งไต้หวันก็มีการแจ้งเตือนภัยที่ดี
หากเกิดแผ่นดินไหวก็จะมีการส่งข้อความทางโทรศัพท์มือถือ
ที่มุมัติอุสมามูซาครับ
หน้าเป้าดาวรุ่งก็ยอมรับว่าตกใจแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็หายตื่นเต้นแล้วและก็พร้อมมาเจอกับอิหร่านในรอบแปดทีมสุดท้ายวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสามโมงเย็นตามเวลาไทยครับ
มีดีพอที่จะไปสู้กับเขาครับเราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับเพื่อจะชัยชนะเข้ารอบรองให้ได้ครับ ดูควันหลงในการเปิดตัวสโมสรกันหน่อยนะครับ

ในช่วงค่ำที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นคือนครราชศรีมามาสด้าเอฟซีครับ
เปิดตัวสโมสรและชุดแข่งขันใหม่สำหรับไทยลีกระดูกาลใหม่ซึ่งวางงบประมาณไว้ที่หนึ่งร้อยล้านบาท
ก็มีการเสริมทัพผู้เล่น สิบเอ็ด คนนำโดยสารวุฒิมาสุก
ที่ยืมตัวมาจาก บี จี เอฟ ซี นะครับกลับมาอีกครั้งภาคสอง
แล้วก็มีอีวอนแจกำลังชาวเกาหลีใต้ซึ่งนายเทวันลิปตะพันลบครับ
ประธานสโมสรตั้งเป้าติดหนึ่งในหก ส่วนชัยนาฮอนบิลครับ
แชมป์ทีสองหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งเดิมเปิดตัวสโมสรเหมือนกันครับ
สู้ศึกไทยลีกระดูกาลใหม่ภายใต้งบ เจ็ดสิบ ล้านบาท
คุณอนุชานาคาสัยประธานสโมสรตั้งเป้าขออยู่รอดก่อนนะครับ
หลีกสูงสุดเพราะว่าตกห้าทีมในปีนี้
ก็เน้นพัฒนาแบบยั่งยืนด้วยการเปิดรับเยาวชนเพิ่มอีกสองรุ่น
คือ สิบสาม ปีแล้วก็ สิบเจ็ด ปีทำให้สโมสรนั้นมีระบบอะคาเดมี่ที่สมบูรณ์นะครับ
ไล่ตั้งแต่ สิบสาม ปีถึง สิบเก้า ปีเลยครับ และเย็นวันนี้แฟนๆหมัดมวยครับ
ส่งใจเชียร์เอกตะวันบีทียูเรือไวกิ้งครับจะขึ้นชกกับทางนาโอกิ
โมซิซูกินะครับรองแชมป์ชาวญี่ปุ่นในศึกกำปั้นสถานโลก ไอ บี เอฟ
เพื่อฉีมขัดในรุ่นไฟเวท ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกที่ว่าง
ซึ่งเคยเป็นของเอกตะวันนะครับสละแชมป์ไปเพื่อไปชิงแชมป์โลก
แล้วก็กลับมาชิงอีกครั้งหนึ่งเพื่อโอกาสในการกลับไปชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เน้นย้ำนะครับถ่ายทอดสี่โมงเย็นทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
สดตรงจากสวนลุมไนบาซ่ารัชดาพิเศษครับ